ไปดูเรื่องที่มันตื่นตาตื่นใจกันหน่อยแล้วกันนะคะที่จังหวัดนครราชศรีมา
เขามีการจัดทำปราสาทรวงข้าวที่ใหญ่ที่สุดในประเทศคุณผู้ชม
พูดเลยว่างานนี้อลังการงานสร้างจริงค่ะ
ค่ะงานนี้คุณผู้ชมดูซะก่อนนะคะว่ามันยิ่งใหญ่อลังการขนาดไหน
เริ่มจากขบวนนางรำก็มากันมากมายหลายคนนะจ๊ะ
ห้วยแถลงจังหวัดโคราชเป็นช่วงของการจัดงานประเพณีกุ้มข้าวใหญ่
ทำบุญรับขวัญข้าวหลังจากที่เก็บข้าวเก็บเกี่ยวข้าวเรียบร้อยแล้วนะคะซึ่งก็คือช่วง
ที่ชาวบ้านเขาจะเอาข้าวที่เก็บเกี่ยวมาแล้วมามัดรวมกันแล้วก็ทำเป็นปราสาท
อย่างที่เราเคยเล่าข่าวกันไปหลายครั้ง
แต่ละที่ก็จะมีความสวยงามแตกต่างกันไป
แต่ที่นี่นี่นะคะมีชาวบ้านตำบลทัพสวายแปดหมู่บ้านเข้ามา
ประสาทแห่งนี้ความสูงถึงสิบห้าเมตรเลย
ถือว่าเป็นประสาทรวงข้าวที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย
นี่ถูกจารึกเอาไว้นะคะในจังหวัดนครราชศรีมา

เพราะว่ายังไงเนี่ยข้าวก็เป็นพืชหลักเป็นสิ่งที่ทำกันอยู่แล้ว
เรื่องของการทำนาการทำบุญบูชาข้าวการเสริมสิริมงคลแบบนี้
ก็เป็นขวัญกำลังใจให้กับชาวนาด้วยนะคะ